มาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิประทึกคลิปหนีตาย
คือที่วัดป่าโมกปีหนึ่งเขามีการจัดแข่งขันเรือยาวสองครั้ง
ครั้งแรกจัดเดือนมีนาคมครั้งที่สองคือเดือนนี้
ตุลาคมค่ะปรากฏว่าโคศกพิธีกรก็พากไปอย่างเมามันเลยค่ะ
คนดูเขาก็เชียร์กันอย่างเมามันเนี่ยนะคะ คนเชียร์เนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ของวัด
อีกส่วนหนึ่งค่ะลงไปเชียร์ในแพร่กลางน้ำคุณนึกสภาพถึงแพร่นะแพร่เนี่ยมันรับน้ำหนักได้
คือมันมีขีดจำกัดของมันแต่คนลงไปเยอะมาก
เวลาลงไปเชียร์เนี่ยคงไม่ยืนเฉยในการเชียร์

คนเชียร์ก็เชียร์ไปปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แพร่กลางน้ำที่มันรับน้ำหนักไม่ไหวเนี่ยนะคะ
มันเกิดล่มค่อยเอียงค่อยเอียง

อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เกิดขึ้นค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นคลิปนาทีชีวิตกันเลยนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีมาก
ไม่มีใครสูญหายไม่มีใครบาดเจ็บ

แต่ว่าโคศกพิธีกรจากที่ต้องพากเรืออย่างเมามัน

ต้องพยายามที่จะบอกคนที่ประสบเหตุบอกว่า

เพื่อที่จะให้ขึ้นมาจากแพร่กลางน้ำให้ได้
เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ผมก็บอกชาวบ้านแล้วนะ

เพราะว่าแพร่มันรับน้ำหนักได้แบบจำกัดเนี่ยนะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ค
ที่ชื่อว่าสุภกิจฮวดประสิทธิ์อายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งคุณสุภกิจเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเขาจับกล้องมือถือมาเลยค่ะ
ถ่ายคลิปไว้แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คแบบนี้
ซึ่งระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านลงไปในแพร่จำนวนมากนะ
อย่างที่บอกไปคือน้ำหนักมันก็เกิด
แพร่ก็เลยเกิดอาการคือค่อยเอียงเอียงเอียงเอียงแล้วก็จมน้ำไปในที่สุด
เจ้าหน้าที่เองก็ประกาศเตือนอยู่ตลอดเวลานะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาก็ไม่เชื่อไง
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการจัดระเบียบกันใหม่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะให้ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงไปในแพร่ที่ใช้การก็คือจะต้องไปดูแลกันนะคะ
แล้วก็เรื่องของการแข่งเรือยาวอันนี้ก็ต้องมีการแข่งกันต่อไป
คือแพร่เนี่ยมันล่มแต่การแข่งเรือยาวเนี่ย

เพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าการจัดแข่งขัน
แข่งเรือยาวของวัดป่าโมกแห่งนี้เนี่ย
เป็นการแข่งเรือยาวระดับประเทศนะ
เรือยาวแต่ละที่ที่ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงไปรวมอยู่ที่นั่นหมดเลย
แล้วมันเป็นประเพณีดั้งเดิมคนไทยด้วยนะคะ

แต่ว่าต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยค่ะ